คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่กลุ่มรัศดรหก
ไปยื่นหนังสือข้อเรียกร้องที่สถานทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยนะฮะ
วันนี้ก็เลยมีกลุ่มปกป้องสถาบันนะครับ
นำโดยอุหรุไทยม่วงบุญศรีนักร้องสาวชื่อดังเนี่ย
ไปที่สถานเอกราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะครับนี่ฮะ
ไปเมื่อสิบโมงเช้าวันนี้นะครับ ก็เป็นการนัดแนะกับ
ประชาชนกลุ่มปกป้องสถาบันผ่านทางสังคมออนไลน์นะครับ
สวมใส่เสื้อสีเหลืองมามาแสดงจุดยืนที่หน้าสถานทูตสหรัฐ
โดยใจความสำคัญของการมาแสดงพลังเนี่ย
อุหรุไทยบอกว่าการมาเคลื่อนไหวก็เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
ไม่ได้มีจดหมายอะไรมายื่นต่อตัวแทนสถานทูตแต่ต้องการแสดงออกเพื่อเรียกร้อง
ไม่ให้มีการแทรกแซงแล้วก็เคลื่อนไหวอะไรทั้งสิ้นในประเทศไทย
อูหารุทัยตั้งข้อสังเกตว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนกับนักศึกษาในช่วงเวลานี้
มีการปล่อยข้อมูลที่บิดเบือนข้อเท็จจริงมาจากต่างประเทศ
คล้ายกับกรณีที่เกิดขึ้นในหลายประเทศ โดยอ้างว่าต้องการจะทำให้เกิดประชาธิปไตยในประเทศนั้นๆ
แต่ท้ายที่สุดแล้วกลับทำให้หลายประเทศได้รับความเสียหายทางเศรษฐกิจ
เกิดความขัดแย้งขึ้นภายในประเทศ จึงต้องการเรียกร้องให้เคารพกฎหมายไทย
ไม่ก้าวล่วงหรือทำให้เกิดความแตกแยกภายในประเทศไทย ไม่เป็นไรถ้าหากว่าจะคิดต่างกันอู้บอกแล้วนะคะแต่ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยคุณจะมาโยงกับการเมืองไม่ได้แล้วที่ผ่านมามีการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จแล้วก็พิสูจน์แล้วด้วยหลักฐานบ่งชี้แน่นอนว่ามีการปั่นกระแสจากนอกประเทศนะคะคุณจะใช้ประเทศไทยเนี่ยนะเปรียบ
ดังฮ่องกงไม่ได้ นี่ไม่ใช่ฮ่องกง ก็เป็นการแสดงจุดยืนนะครับของอุหฤทัยแล้วก็ประชาชนที่มานะครับ
ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากนั้นก็แยกย้ายยุติการชุมนุมไปนะครับ
ฮารุทัยฝากทิ้งท้ายบอกว่าอยากฝากไปถึงกลุ่มผู้ชุมนุมราษดร
บอกว่าหากยังรวมตัวกันไม่เลิกเนี่ย
ก็จะประกาศรวมพลคนรักสถาบันให้ออกมารวมตัวเช่นกัน
เชื่อว่ากลุ่มคนรักชาติรักสถาบัน
ยังไงต้องมีจำนวนมากกว่ากลุ่มนักศึกษากลุ่มรัศดรหกสามแน่นอน
อันนี้เป็นสิ่งที่อุฮรุไทยเขาพูดเอาไว้นะครับ